เราก็มีโครงการดีอยากจะฝากเหมือนกันเนาะคุณชนะ
ไปฝากร้านกันเลยฝากร้านกับไทยรัดทีซูฟุบอิทเย้
วันนี้ร้านที่จะนำเสนอนะคะก็คือจะพาไปกินเมนูเด็ดภาคใต้ที่จังหวัดตรัง
บอกเลยว่าใครไปตรังพลาดไม่ได้กับร้านหมูย่างเมืองตรังหลานโกยงนะคะ
หมูย่างที่นี่เขาผ่านกรรมวิธีในการหมักจากสูตรต้นตำรับจากเมืองตรังเลยนะ
มีการปรับปรุงรสชาติให้ทานง่ายขึ้น
ใช้เวลาในการหมักหมูประมาณสิบชั่วโมง
แล้วก็นำไปย่างด้วยความพิถีพิถัน
ทำให้ได้หมูย่างเมืองตรังรสชาติแบบกลมหอมหวาน
ขายในราคากิโลกรัมละสี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะคะ

สั่งซื้อจากช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอได้เลย

ใครแชะไม่ทันนะฮะไปจดกันต่อนะครับ
ในแฟนเพจไทยรัฐทีวี
ในนั้นเดี๋ยวเราจะช่วยโปรโมทร้านให้คุณ

ติดตามกันแล้วก็ทำให้ถูกกติกานะครับ
ใช่แล้วค่ะพวกเราจะช่วยคุณผู้ชมโปรโมทแล้ว
รีวิวสินค้าแบบฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
โครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด